ใครที่เคยไปใกล้ชิดสัมผัสเดินรอบๆ

เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแย่กันหมด

ถ้าจะมีใครเกิดตื่นตระหนกไปยุไปแย่ไปแยงอันนี้ผมคิดเอง
อุ้ยถ้าเราติดโควิดกันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะแย่กันไปหมด
หรืออะไรยังไงไปปล่อยคงปล่อยข่าว
หนึ่ง มันจะทำให้พวกเราเนี่ยจิตตก
ในยามนี้เนี่ยจิตใจสำคัญเราต้องเข้มแข็งหนึ่ง
สุขภาพเราต้องดีป่วยไข้อื่นที่ไม่ใช่โควิดเราก็ไม่ควรจะเป็น
เพราะเดี๋ยวเป็นแล้วเขาจะสงสัยเราจะเป็นโควิดเราก็ไม่ควรเป็นต้องแข็งแรง
สองจิตใจเราต้องไม่ตก ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกกับญาติญาติของเราภายนอก
ส่งสัญญาณบอกออกไปว่าพวกเราสบายดี
เป็นห่วงคนข้างนอก อย่าตื่นตระหนก
ใครมาพูดจายุแยงปล่อยข่าวถ้ามันจะมีว่าที่นี่มีโควิดอะไรยังไง
หนึ่งเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกไป สอง ผมเชื่อว่า
พระราชกำหนดบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยังเอาผิดคนข้างนอกเลยว่าเสนอข่าวเท็จ
ถ้ามาเที่ยวซุบซิบกันพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยโอ้ยโทษหนักหนาสาหัส
เผลอๆโดนโทษทันเพิ่มยิ่งกว่าโทษที่รับอยู่ซะด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้น อย่าไปหลงกล อย่าไปตื่นตระหนกโดยไม่มีสตินะฮะ